ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้านี้เองที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะ
คือคุณแม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนลูกสาวสี่ขวบซ้อนท้าย
แล้วจังหวะมันมีตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้ารถมันข้ามถนน
คุณแม่เนี่ยหักหลบไปชนต้นไม้ใช่แล้วรถเนี่ยตกลงไปในน้ำแม่เสียชีวิตเลยนะ
เนี่ยค่ะเมื่อเช้านี้เองในซอยเพชรหึงห้าสิบเจ็ดนะคะ
ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูไปตรวจสอบ
รถจักรยานยนต์ตกอยู่ในคลองข้างทางนางสาวชนลดาชื่นชมน้อยอายุยี่สิบเอ็ดปีเจ็บหนักเลยค่ะ
แล้วก็ตามตัวเนี่ยที่ใบหน้ามีร่องรอยไปกระแทกกับต้นไม้
ส่วนลูกสาวเด็กหญิงชนทิชาชื่นชมน้อยอายุแค่สี่ขวบที่นั่งซ้อนท้ายมาปลอดภัยดี
ญาติก็มานำตัวไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยถามหนูน้อยคนนี้นะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไง
หนูน้อยคนนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าแม่ขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งที่โรงเรียน
แล้วตัวเงินตัวทองมันมาพอดีมันอยู่บนถนนเนี่ยมันข้ามถนนแบบนี้
แม่ตกใจหักหลบไง แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนกับต้นไม้
แล้วข้างทางเป็นคลองอีกต่างหากก็ตกลงไปแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ ไปดูว่าถนนเส้นนี้มันเป็นยังไงเนี่ย
มันเป็นร่องสวน ครับ มีน้ำล้อมอะนะคะอีกฝั่งก็เป็นป่า
มีรอยที่แบบต้นไม้เนี่ยถูกรถไปเฉียวชนอะนะแล้วก็ริมตลิ่งคูน้ำยังมีรองเท้า
เด็กนักเรียนทิ้งเอาไว้อยู่เลยนะคะทีมข่าวก็พยายามมองหาเจ้าตัวเงินตัวทองอะนะ
ก็ไม่เจอ ก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตายนะคะนายนิวัฒน์เจริญทรัพย์
เขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็รีบไปช่วยมีชาวต่างชาติขี่จักรยาน
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์พอดีก็ไปช่วยแต่ไม่เจอตัวเงินตัวทอง
ที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้มีตัวเงินตัวทองเดินผ่านบ่อยนะคะ
เคยมีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานแล้วชนมาแล้วแต่มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรหนักหนักขนาด
นี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุแล้วอะแต่ผมไม่เห็นหรอก
คือเขาลงไปอยู่ในน้ำแล้ว คือลงทั้งแม่ทั้งลูกแหละ
แต่ฝรั่งนักท่องเที่ยวขี่จักรยานมาสามคน
เขาลงไปช่วยขึ้นมา ก็อุ้มลากกันขึ้นมาข้างบนนะครับ
แต่ก็ถามเด็กอะเด็กเขาบอกว่า หลบตัวเงินตัวทองอะครับ
วิ่งตัดหน้า ตอนนั้นที่พี่พี่มาถึงตอนนั้น
สภาพของน้องเขาเป็นยังไงครับผม ก็หมดสติแล้ว
เพราะหน้าเขาโดนกับต้นไม้ไปข้างโดนไปเลยซีกหนึ่งอะ
เงินตัวทองตัดหน้านักท่องเที่ยวบ่อย
จักรยานอะไรอย่างนี้มีมีล้มมีอะไรเรื่อยครับ
ตำรวจสพพระประแดงก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปคุยกับพยาน
แล้วก็นำศพผู้เสียชีวิตให้ทางมูลนิธิร่วมกับตันยู
ส่งสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก็จากคำบอกเล่าของคนที่มาเจอแรกก็คือ
ชาวต่างชาติที่ขี่จักรยานผ่านแล้วมาช่วย
รวมถึงนายนิวัฒน์เนี่ยนะคะที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วก็มาช่วย
เขาบอกว่าศีรษะของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ชนลดาเนี่ย
ปักอยู่ในโครน อ๋อ แล้วแบบในคลองเนี้ยค่ะ
คือเกือบจะถึงหัวไหล่แล้วอะคือปักลงไปแบบลึกจมเลย
แล้วด้วยความที่หน้าไปฟาดกับต้นไม้แล้วด้วย
มันก็น็อกไปแล้วไงแล้วศีรษะจมลงไปอีก อืม โอ้โชคร้ายจริงจริง